ช่วงเวลาพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของตัวเลขกันหน่อย
เลขไหนดังที่ไหนเขาว่าเด็ดเอาไปดูกันหน่อย

ไปเริ่มกันที่นี่เลยจะพาไปดูต่อตะเคียนครับ
แม่ปฐุมทิพย์ตั้งอยู่ในเต็นต์ริมหาดพลา
ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ชาวบ้านก็อุ้มลูกอุ้มหลานจุงมือลูกหลานไปยกมือไหว
ขอโชคขอลาบกันไม่ขาดสายนี่แหละนะครับ
โดยตะเคียนแม่ปฐุมทิพย์นั้นมีขนาดสองคนโอบ
เขาบอกว่าลอยไปเกยตื้นอยู่ที่หาดแห่งนี้เมื่อสามปีก่อน

มีร่างทรงมาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ปฐุมทิพย์นะ
แล้วก็จะมีน้องสาวตามมาด้วย
จากนั้นก็มีตะเคียนยาวสามเมตรครึ่งลอยมาโผล่อีกจริงคุณผู้ชม
ตามคำที่บอกคือเหมือนเป็นน้องสาวอะครับ

มีการนำเครื่องเส้นไหว้ชุดไทยไปไหว้
มีคนไปส่องหาเลขถูกรางวัลกันหลายงวดแล้วนะครับ

เครื่องเส้นกระจัดกระจายแต่ว่าเจ้าแม่ไม่เป็นอะไรเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็มีคนได้รางวัลใหญ่
บอกว่ากำลังจะมีการสร้างสารให้กับเจ้าแม่แบบถาวรไปเลย
ส่วนที่วัดโพทองตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูลหน้าจังหวัดพิจิตรค่ะ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอเลขจากต้นโพต้นเล็กที่หน้าพระอุโบสถนะคะ
เขาบอกว่าต้นเล็กแต่สะดุดตามากเพราะว่าใบเป็นสีอะไรคุณดู
ชมพูสีชมพูสวยมากครับวัยวัชกรบอกนะคะว่า
ต้นโพเล็กนี้เนี่ยเป็นรากแขนงของต้นโพใหญ่
จะออกใบสีชมพูปีละครั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม
แล้วก็จะทิ้งใบในช่วงเดือนพฤษภาคม
เป็นแบบนี้มาสิบสามปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านที่เขามาชมโพสีชมพูก็เลย
ซะหน่อยไหนก็ไม่ปกติใช่ไหมแปลก
ส่องหาเลขกันหน่อยบางคนบอกเห็นเลขสี่
บางคนบอกเห็นเลขเก้าเอ้าก็แล้วแต่ตาใครตามันว่าใครเห็นเลขไหนนะคะ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะคุณผู้ชมไปฟังก่อน
นี่ไม่ใช่เวทีร้องเพลงไม่ได้เป็นร้านคาราโอเกะนะ

เป็นลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
คือคุณดาวครับน้องดาวสาวพันล้านเป็นชาวอุดรธานี
ร้องเพลงแก้บนถวายพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมานะครับ
หลังเขาถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันสิบห้างวด
แต่ละครั้งถูกอย่างต่ำก็ห้าหมื่นบาทนะครับ
ครั้งล่าสุดถูกรางวัลมาหลายแสนบาท
ก็เลยไปร้องเพลงแก้บนถวายซะเลย
แล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้
เขาบอกว่าซื้อไว้เลขห้าหนึ่งสี่กับเจ็ดเจ็ดแปด

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไปเอาเลขจากที่นี่มานะ

ปิดท้ายกันที่รอยประหลาดที่เกิดบนกระจกหลังรถยนต์

นี่ฮะทะเบียนรถคันนี้คือ

ของนางสาวปฏิตามรักษกุลวัฒน์นี่
เนี่ยฮะ ลอยเป็นทางเหมือนมีสัตว์เลื้อยอะไรบางอย่าง
เธอบอกว่าเธอขับรถไปจอดไว้ที่โรงพยาบาลอูทองสุพรรณบุรีไปนอนเฝ้าน้องชายป่วย
ตอนเช้าจะกลับบ้านเอ๊ะลอยอะไรก็เลยถ่ายรูปถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊ก
หลายคนบอกว่านี่เป็นรอยพญานาคหรือเปล่า
ก็ตีกันไปตามความเชื่อแล้วกัน
คนก็ไปดูทะเบียนรถแหละ
นี่ฮะหนึ่งสามศูนย์สามนะครับ